อีกเหตุหนึ่งก็โหดเหมือนกันถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพการบาดเจ็บของผู้หญิงคนนี้
เธอมีการขอความช่วยเหลือจากเพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวนะครับ
บอกว่าเธอโดนแฟนของเธอซึ่งเป็นทหารด้วยนะ
ยศจ่าสิบเอกสังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์ฮะ
นี่คุณทั้ง กระทืบนะฮะ ทำให้เธอบาดเจ็บหนักสุดคือมีดจี้คอลากลงมากระทืบต่อหน้า เพื่อนทหารด้วยกัน อืมค่ะ อืม ค่ะ
กล่าวหาว่าเธอแอบคบชู้และผู้ชายเนี่ยอยากจะหย่ากับเธอแต่อ้างว่าเธอเนี่ยมีชู้นะฮะ
เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเลยโอ้โห
เป็นทหารเป็นลูกผู้ชายทำไมถึงทำผู้หญิงแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อผู้เสียหายจนได้พิกัดนะฮะแล้วก็ทราบว่าผู้เสียหายที่ต้องการขอความช่วยเหลือเนี่ย
ก็คือนางทาริกาครับอายุสามสิบสี่ปีพักอยู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
เธอบอกแบบนี้ครับเธอบอกว่าถูกจ่าสิบเอกสันติ อดีตสามีซึ่งเป็นทหารทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บฮะ
จนมีบาดแผลอย่างที่พี่ๆเห็นนั่นแหละในรูปถ่ายนะฮะ ตามตัวเนี่ยโอ้โหฟกช้ำไปหมดฮะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยเกิดเนื่องจากเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาตอนนั้นเธอยังพักอยู่ที่บ้านพักของทหารที่เป็นสามีนะฮะ
ภายในค่ายทหารแห่งหนึ่งสามีในตอนนั้นได้เริ่มต้นพูดเรื่องของการหย่ากับเธอสาเหตุเพราะเข้าใจว่าเธอเนี่ยแอบคบชู้
แถมยังด่าถึงพ่อถึงแม่และใช้มีดไล่ฟันทำร้ายร่างกายแล้วก็ไล่ให้เธอเก็บข้าวของออกจากบ้านพักทหารนะฮะ
จนกระทั่งเมื่อเวลาขออภัยเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเธอตัดสินใจครับ
ให้ญาติเดินทางมาเก็บเสื้อผ้าและคุณดูภาพตอนนั้นยังรักกันแต่งงานกันนะฮะ
แต่คราวนี้ไม่ไหวแล้วเธอก็จะเก็บเสื้อผ้าเก็บเอกสารโฉนดที่ดินและสร้อยทอง
ซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของเธอที่บ้านพักของทหาร
ทีนี้ครับทำให้จ่าสิบเอกสันติไม่พอใจ ด่าเธอแล้วก็กระชากเธอลงจากบ้านพัก
ก่อนจะลงมือทำร้ายร่างกายต่อหน้าเพื่อนทหารด้วยกันนะคุณ
ทำให้เธอเองเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจเป็นอย่างมาก
เพราะไม่คิดว่าอดีตสามีจะเป็นคนที่โหดร้ายมากถึงขนาดนี้นะครับ
ดังนั้นเธออยากจะออกมาร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าทุกวันนี้อดีตสามียังคงตามมาราวีทำร้ายร่างกายเธออยู่เสมอ
แถมยังโทรศัพท์มาขู่ขอเงินและยังขู่ว่าจะทำร้ายพ่อกับแม่ของเธอด้วยนะฮะ
โดยอดีตสามีอ้างบอกว่าตัวเขามีนายใหญ่นะและมีพักพวกเยอะนะ
และล่าสุดจะฟ้องร้องเธอหาว่าเธอนั้นคบชู้สู่ชายทั้งทั้งที่ไม่เป็นความจริงเธอบอกแบบนี้
นี่ฮะเป็นคำบอกเล่าของฝ่ายหญิงผู้เสียหายเนี่ยนะแต่ทีนี้ต้องฟังฝ่ายชาย
เรากำลังตามฝ่ายชายอยู่ว่าฝ่ายชายจะออกมาชี้แจงอย่างไร
เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลของทั้งสองฝ่ายนะ แต่ที่แน่ๆภาพที่เธอเนี่ยบาดเจ็บมากมายขนาดนี้นะฮะเนี่ย ค่ะ
เธอก็บอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อยเอาฟังเสียงผู้หญิงก่อนแล้วกันนะฮะ ค่ะ
เขาล็อกเฟิร์นไว้ในบ้านเฟิร์นก็ออกหลังบ้านนะคะ
พอออกหลังบ้านเฟิร์นก็เลยมาทุบรถเขาแต่เขาก็ทุบรถเฟิร์นคืนค่ะ
หลังจากนั้นเขาเอามีดปลายแหลมอะค่ะจี้คอเฟิร์นแล้วก็ต่อยเฟิร์นที่ตาข้างซ้ายค่ะ
หลังจากต่อยแล้วใช้กำปั้นเนี่ยค่ะตบหน้าเฟิร์นแบบนี้ค่ะตบสองมือ
เฟิร์นล้มทั้งยืนคือณจุดนั้นคือเฟิร์นมองเห็นดาวแล้วอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นพอเฟิร์นล้มไปอีกเขากระทืบที่หน้าอกเฟิร์น
คือจนเฟิร์นคือหมดสภาพนะตอนนั้น
โอ้โหรอทางฝ่ายชายนะนะฮะในการที่จะชี้แจงครับ
หรือว่าถ้าเป็นการทำร้ายร่างกายก็ต้องโดนดำเนินคดี